ตามกันต่อสำหรับคดีสามีเก่าโหด
ที่ทั้งชักปืนปากกาจอที่หน้าผากของอดีตภรรยา
แล้วก็กดไปแล้วหนึ่งนัดนะแต่ลูกมันไม่แตก
ทีนี้ก็เดินไปหยิบมีดมาแทงอดีตภรรยา
จนเธอล้มเลยแล้วก็มีบาดแผล

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมา
ที่เกิดเหตุในหมู่บ้านพรทิพย์ที่ตำบลหนองกี่

ตำรวจสพกบินบุรีรุดไปตรวจสอบนะครับ
แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เร่งกู้ชีพกู้ภัย

คือนางสาวสิริรัตนพรมโชธอายุ ยี่สิบห้า ปี

บริเวณลำตัวนับสิบแผลอาการสาหัส
จมกองเลือดรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
จากการสอบถามสอบปากคำนายปรีชาอายุสิบเจ็ดปี
ซึ่งเป็นน้องชายของนางสาวสิริรัตน์คนเจ็บ
ก็เล่าให้ฟังนะครับว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ตัวของเขาเองพร้อมกับพี่สาว
กำลังทำกับข้าวกันอยู่หน้าบ้านพร้อมกับหลานนะคุณนะ
หลังจากนั้นนะครับนายสงกรานสารกิ่งอายุ สี่สิบห้า ปี
ซึ่งเป็นอดีตสามีของพี่สาว
แล้วก็มีลูกน้อยด้วยกันเป็นลูกชายวัยเก้าเดือนนี่แหละครับ
อดีตสามีคนนี้ขับรถกระบะมาจอดหน้าบ้าน
จากนั้นก็เดินตรงเข้าไปหาพี่สาว
ที่กำลังนั่งเล่นอยู่กับเด็กสามคน

เป็นลูกชายวัยเก้าเดือน
ที่เกิดจากตัวของพี่สาวเองกับนายสงกราน
คือนายสงการก็เป็นพ่อแท้ของเด็กคนนี้ด้วยนะครับ
แล้วก็ตัวผู้บาดเจ็บกำลังอุ้มลูกคนนี้อยู่

เอาปืนปากกามาจ่อที่ศีรษะจ่อที่หน้าผากของพี่สาว

จากนั้นนายสงกรานก็เดินไปหยิบมีดปลายแหลมที่รถ

ทั้งที่พี่สาวกำลังอุ้มลูกน้อยวัยเก้าเดือนอยู่นะคุณนะ
นายสงกรานอุ้มลูกน้อยวัยเก้าเดือนเนี่ย
ไปไว้ที่ท้ายรถกระบะแล้วพูดกับลูกน้อยว่าอะไรรู้ไหมคุณ บอกว่าขอโทษนะลูก หลัง
จากนั้นนายสงกรานเดินกลับไปแทงนางสาวสิริรัตน์ต่อคุณ
จนกลายเป็นสิบแผลเลือดท่วมเลยนะครับ
แล้วก็นายสงกรานก็ขับรถกระบะหลบหนีไป
นายสงกรานท้ายที่สุดแล้วนะครับก็เข้ามอบตัวกับตำรวจ
พร้อมให้การบอกว่าสาเหตุที่ลงมือแทงอดีตภรรยา
เพราะเขาคับแค้นใจมากเขาพูดแบบนี้เลย
ครับแค้นใจมากบอกเลิกผมขอหย่ากับผม
ทำให้เราขึ้นศาลนะครับ
โดยเขาเองแค่เล่นหวยไป สามสี่ รอบ
แค่เล่นการพนันไป สี่ห้า รอบ สี่ อาทิตย์ติดเท่านั้นเอง
แต่ฝ่ายหญิงฟ้องผมฟ้องขอหย่ากับผม

แต่ทีนี้ที่เขาบอกครับแค้น

เขาคิดว่าผู้หญิงปันใจให้กับชายอื่น
ปันใจให้กับชายอื่นด้วยมีคนอื่นด้วย
เขาก็เลยก่อเหตุครั้งนี้นะครับ
ก่อนหน้านั้นลูกชายพี่เราขอคืนดีเขาไหม ผมขอคืนดีเขาถึงห้ารอบหกรอบครับผม ครับ รอบรอบ อืมเขาก็ยัง ไม่คืนดีไม่สงสารลูกแม้แต่คำเดียวครับผม อืมเขามีสามีใหม่ไหม น่าจะมีกิ๊กแล้วก็มีชู้ครับผม

เขาหาว่าตัวอดีตภรรยามีกิ๊กมีชู้
คือขึ้นศาลฟ้องหย่ากันไป
แล้วก็หย่ากันไปเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมานี้เองครับ
แล้วก็มาเกิดเหตุในครั้งนี้นะครับ
แล้วก็ถามเขาว่าจะขอโทษใครหรือเปล่า
จะขอโทษทาง อดีตภรรยาที่ถูกแทงจนบาดเจ็บสาหัสหรือไม่
หรือว่าจะขอโทษญาติของอดีตภรรยาหรือไม่

ผมไม่ขอโทษใครทั้งนั้นเขาพูดแบบนี้นะครับ
แต่ว่าพนักงานสอบสวนก็ตั้งข้อกล่าวหานักแล้วครับ

คือฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
ส่วนจะมีการแจ้งข้อหาอื่นเพิ่มเติมหรือไม่
ก็ต้องดูอาการของผู้บาดเจ็บอีกครั้งนะครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวไปสอบถามนายสมัยพรมโชธ

พ่อคนเจ็บบอกว่าทางแพทย์แจ้งว่า

เนื่องจากลูกสาวคือมีอาการหนักสาหัสยังใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับส่วนสาเหตุจะเกิดจากอะไรนั้นตัวพ่อเองก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าลูกสาวกับลูกเขยเนี่ยมีปัญหาอะไรกันทราบแต่ว่าเพียงทั้งคู่เนี่ยได้แยกกันอยู่แล้วนะครับ
อย่างไรก็ตามก็ฝากไปถึงญาติของผู้ต้องหา
ขอให้มาคุยกันมาปรึกษาหาบรือกันเกี่ยวกับหลาน
ก็คือเด็กชายตัวน้อยวัยเก้าเดือนเนี่ยนะ จะยังไงต่อ

ส่วนทางคดีนั้นนะครับก็จะไม่เข้าไปก้าวล่วง
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของตำรวจครับ

ตำรวจได้เชิญน้องชายของผู้บาดเจ็บ
เข้ามาให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพกบินบุรีนะครับ

ตำรวจได้ประสานมูลที่สัจจะพุทธธรรม

ซึ่งผู้ต้องหานั้นระบุว่าเป็นปืนปากกา

เมื่อวานเขาให้ข้อมูลกับตำรวจเหมือนสับสนอยู่นะครับ

เขาก็รับสาภาพบอกว่าโยนทิ้งปืนไว้

ก็ทำให้เมื่อคืนนี้ตำรวจไปหาปืนผิดจุดผิดที่

ส่วนมีดนั้นนะฮะก็อยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้วครับ

แล้วก็บ่ายวันนี้นะครับตำรวจจะคุมตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสาภาพด้วย